แรงงานต่างด้าวดูภาพนาทีระทึกนี้ครับ

ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสมุทรปราการไปจับกลุ่มกลุ่มแรงงานชาวเมียนมานะครับ
บริเวณปากซอยบางปลาที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

ตอนเฝ้าสังเกตการณ์เนี่ยไปเจอในจอเป็นชาวเมียนมา
เขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมีคนต่างด้าวซ้อนท้ายมาหนึ่งคน
ส่งขึ้นรถยนต์เนี่ยครับ
พอส่งขึ้นรถเสร็จปั๊บมีในบังชาวเมียนมาเหมือนกันเป็นคนขับ
แล้วในรถยนต์คันนั้นมีคนต่างด้าวอีกเจ็ดคน
โอ้โหจุไปได้ยังไงเนี่ยรถคันเดียว

ขับออกจากซอยบางปลาแล้วในรถแท็กซี่นั้นมีคนต่างด้าวอีกหกคน
ท่าทางมีพิรุธก็เลยขอตรวจสอบหน่อย
เป็นบุคคลต่างด้าวทั้งหมดเลยครับ
เป็นชาวเมียนมาไม่มีหนังสือเดินทาง
คุณดูสภาพว่าเขานั่งอัดกันไปได้ยังไง
ดูครับนอกจากนั่งสลับฟันปลาแล้ว
มีการซ้อนการเทินกันด้วย
ในบังและในจอยอมรับว่าทำหน้าที่รับส่งแรงงานต่างด้าว
ไปทำงานตามจุดต่างๆ
โดยมีผู้ว่าจ้างเป็นผู้หญิง

คนไทยเป็นคนขับชื่อว่านายชวิต
เขายอมรับรู้จักกับในบังชาวเมียนมา
รอบนี้ในบังว่าจ้างให้มาส่งคนต่างด้าว
โดยให้เงินค่าจ้าง หนึ่งพันสองร้อย บาท

คนที่ไหนอะ คนมาม่าใช่ไหม กรุงเทพรถเป็นของใครพี่ ของพ่อเราอ่าเรารับมาขับนะ
ตรวจพบได้ที่ถนนเทพารักษ์นะ โอเคค่ะ มุ่งหน้าไปปากน้ำ ถูกไหม เราจะต้องกลับรถไปแต่เรารับไปส่งที่ไหน ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไม่รู้เหรอเหรอ

แต่ว่าสุดท้ายแล้วทางการก็มีการสืบทราบว่า

นายชวิตคนไทยที่ขับแท็กซี่
ในบังในจอแล้วก็ชาวเมียนมาอีกสิบสี่คน
แจ้งข้อหาคือรู้ว่าคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมาย แต่ก็ยังให้พักอาศัยให้ที่ซ่อน หรือว่าช่วยเหลือด้วยประการ
เพื่อให้คนต่างด้าวนั้นพ้นการจับกลุ่มนะครับ
และอีกข้อหาก็คือเป็นคนต่างด้าวที่แอบลักลอบเข้ามาโดยผิดกฎหมายครับ
คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.บางพลีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ที่สำคัญต้องขยายผลไปจับกลุ่มต้นต่อด้วยครับ
ก็คือคนสั่งการคนบงการและคนว่าจ้างต้นทาง
ผู้หญิงที่ผมเล่าให้ฟังว่าเป็นชาวเมียนมาคนนั้นแหละครับ อยู่ระหว่างการขยายผล เดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปครับ